มากปรินนะคะก็ยังคงความหล่อสตาร์ฟความออร่
แล้วก็กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือเยอะเลยทีเดียวนะคะ
บอกว่าจะไปคุกเข่าขอแต่งงานคิมเบอร์รี่นี่ไง
ภาพหวานที่เห็นออกมาเขาไปกินข้าวแหมคนเราพอเห็นตึกสูงสูงเนี่ย
จินตนาการไว้ก่อนเลยนะว่าเออไป ต้องหน้าเต็มอะผู้หญิงต้องหน้าเต็มไว้ก่อน
เขาไปฉลองครบรอบหกปีสุดหวานฉ่ำกันนะจ๊ะ
พวกเราชาวโซเชียลชาวเน็ตอย่างเราเราก็ว่าเออ
มันต้องมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานด้วยแน่เลย
เพราะว่าบรรยากาศก็เป็นใจสถานที่ก็ได้เวลาก็โอเค
แต่ดับความมโนกันไปดังเอี๊ยดเลยนะคะ
เพราะว่าหมากบอกว่าเป็นแค่งานฉลองครบหกปี
ที่เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กเอยกันมาเนี่ย
ไม่มีข่าวดีใดนะจ๊ะยังค่ะ
รวมไปถึงหมอดูทักด้วยนะ ทักว่า
โอ้เจ็ดปีจะเลิก อุ้ยตายเอาไปฟังหมากค่ะจริงปะเนี่ย
ครับยังรอความเหมาะสมไม่รีบไม่รี
เจ็ดปีอันตรายใช่ไหมฮะ เขา เขาชิงแต่งก่อนเลย

เพราะว่าเราก็ทำตัวให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร stable นางกลัวนางกลัวว่าแบบเออจะมี
ทักว่าเดี๋ยวเราจะไปมีคนอื่นนู่นนี่แล้ว

ฝากบอกหมอคิมด้วยนะคะ
รอลุ้นกันต่อไปค่ะ หรือจะเป็นแผนพี่แจ๊ค
บอกว่าหมอดูทักเนี่ยจะได้แต่งงานเร็วอะไรอย่างนี้เปล่า